แต่ถ้าเปิดใจก็กลัวจะเปลืองน้ำตา

แต่ถ้าคิดไม่ออกจะคลายร้อนแบบไหน
โดดน้ำกันดีกว่าที่นี่เลยที่น้ำตกที่นี่
โอ้โหบอกเลยว่าคนเข้าไปกันเยอะ
แล้วมันคลายร้อนได้เป็นอย่างดีที่ไหนไปดูฮะ

เยอะจริงนะเนี่ยที่จังหวัดนครราชศรีมาครับ
เป็นภาพบรรยากาศของประชาชนและชาวบ้านนักท่องเที่ยว
ทั้งชาวไทยและต่างชาติครับ

ต่างชาติเขาก็มาเที่ยวกันครับ

ที่น้ำตกวังเนรตำบลมะเกลือเก่า
อำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชศรีมา

บรรยากาศนะแบบนี้เลยคุณนิวนาว

เนี่ยนะครับโอ้โหมันก็กว้างใหญ่ภายศาลอยู่

คือแบบว่าไปแบบลอยห่วงยางที่ไหนไหว้

เพราะว่าเนี่ยเขาพกห่วงยงห่วงยาง
คือที่นั่นเขาก็มีไว้บริการด้วย

เขาก็ไปเช่าห่วงยางมาเล่นน้ำกันแบบนี้

เด็กโตผู้ใหญ่ต่อคิวกันเป็นรถไฟเลยครับ

นี่ไงเป็นความสนุกเหมือนกับว่า
จริงแล้วต่างคนต่างมาเนอะ
ภาพบรรยากาศมันก็เลยสนุกสนานแบบนี้แหละครับ
เขาบอกว่าน้ำตกวังเนรเป็นน้ำตกตื้นนะมันไม่ได้ลึกมากครับ
เย็นมากที่นี่บรรยากาศร่มรื่นเพราะว่าต้นไม้เขามีอยู่เยอะ
แล้วก็เป็นแหล่งน้ำที่บอกว่าอุดมสมบูรณ์แล้วก็พอลงไปเล่นน้ำโอ้โหชิว
รับลมแบบนี้ก็ถือว่าคลายร้อนได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับ
เป็นอีกหนึ่งสถานที่คลายร้อนที่ผมอยากแนะนำให้ไปเที่ยวกันนะ
ไปกันได้ทั้งครอบครัวไปกับแบบเพื่อนก็ได้อุ้ยนี่น้ำชนรวบ

สนุกสนานกันแบบนี้ชุ่มฉ่ำทั้งกายและจิตใจอย่างแน่นอน
จังหวัดนครราชศรีมาลองไปกันดูครับคุณผู้ชมครับ
ใช่แล้วเนี่ยใครที่ไปเที่ยวไม่ต้องกังวลนะว่าจะมีอะไรทานหรือเปล่า
เพราะว่าก็มีร้านอาหารเครื่องดื่มคอยบริการกันเป็นประจำ
แล้วก็มีมากมายหลากหลายด้วยจะไม่ต้องคือบางคนไปเนี่ยนะ
พกไปเลยไก่ย่างส้มตำแต่น้ำตกไม่ต้อง
ที่นู่นมี ข้าวเหนียวนะอย่าลืมเอาไปด้วย มีแล้ว เย็นด้วย
เออใส่กระติบร้อนๆอร่อย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าพกอาหารเข้าไปทานแล้ว
แล้วก็ช่วยกันนะรักษาความสะอาดกันด้วยนะครับ ถูกต้องแล้วค่ะคุณผู้ชมเอาล่ะ